สวัสดีครับต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีปีใหม่
และผู้ที่จะพาเราไปคว้าเงินแสนได้ง่ายขึ้นก็คือผู้ช่วยคนเก่งของเราทั้งสามคนในวันนี้ครับ
พี่ป๋องหมอเพื่อนและคุณบอลเชิญยิ้
สวัสดีครับ
แล้วเราก็ได้ผู้ที่มีดาวมากที่สุดที่ช่วยน้องได้มากที่สุดนะฮะ
แล้วก็ยังพาเขาไปได้เงินแสนมาด้วยแจ็คพอตแตกนั่นก็คือ

ดูดิมันช่วยกันแต่งตัวศพอะ
ให้ลื่น บ้าบอ

โอ๊ยบ้าหรือไง ลงไปก่อนสิ